มีคนเสียอาการแล้วก็เจ็บหัวใจมากแน่นอนนะคะ

คนอื่นเนี่ยอาจจะดีใจเฮลั่นกันทั่วประเทศนะคะ

ทั้งเรื่องที่ขอนะคะสถานที่นะฮะ

ยังไม่ได้เล่าใครนะอยู่ในหัวหมดแล้ว

ยกให้หมากเป็นจักรวาลของคิม

แล้วหนุ่มหมากเนี่ยจะเปรียบเทียบน้องคิมเป็นอะไร

อันนั้นก็ผมเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ตอนที่แบบลงมาผมก็ว้าว
คอมเมนต์กลับอะไรดีเนี่ย อะไรดีเนี่ย
ก็ให้ความสำคัญแล้วก็แล้วก็

มันเป็นเรื่องของของจังหวะ
ในอนาคตที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น

ว่าเลิกน่าจะประมาณนี้

ก็คุยกันคุยกันครับคุยกันยอมรับก็คุยกัน
ก็คบกันมาแปดปีแล้วถ้าจะมีข่าวดีก็ไม่แปลกอะ
เพราะว่าหลายคนลุ้นคู่นี้มากเลยนะคะ
ส่วนถ้าหลายคนมองว่าเอ๊ะไหนบอกว่าจะเซอร์ไพรส์

และนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เคลียร์เกี่ยวกับประเด็น
ที่มีเพจลงข่าวด้วยว่าคู่รักพระนางเนี่ย
ไปสร้างเรือนหอกันก่อนหน้านี้

อวยพรวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ของหนุ่มหมาก

พาไปไหว้พระขอเลิกแต่ง

ก็ไปดูเลิกไหมก็ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เจาะจงว่าแบบเออครั้งนี้ไปดูเลิก
เพื่อนู่นนี่นู่นนี่นะอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่เราหรือเปล่าไม่รู้คู่อื่นหรือเปล่า

ไว้พร้อมแล้วเดี๋ยวบอกแน่นอน

เอาเป็นว่าคู่ของหมากคิมน่ะเลิกอยู่ในหัวแล้วนะคะ

คู่อื่นหรือเปล่าคู่อื่นหรือเปล่าดิฉันนึกถึงคู่นี้เลยนะคะ
ณเดชน์กับนี่น้องยายา
คุณค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตกลงยังไง

คุณดูที่มือน้องย่าเห็นอะไรไหมคะวิบ
แหวน นิ้วนางข้างซ้ายด้วย
ข้างซ้ายใช่ไหมแล้วใครหลายคนก็มาส่องต่อแคปชั่น
เขาขึ้นว่ายังไงนะถามว่าโอเคป่ะ
โอเคไหมอะโอเคสิแฟนคลับก็โอเค
ตกลงมันใช่โอเคกันเรื่องนี้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยอะไรมากมายแค่ลงรูปเฉยแล้วก็
ถามเฉยๆนะว่าโอเคไหม แต่ว่าจริงๆเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายเนี่ยคือน้องเคยมีข่าวบ่อยนะคะ แล้วก่อนหน้านี้น้องเคยออกมาอธิบายนะคะ ว่าจริงๆแล้วเป็นแหวนที่คุณแม่ทำให้เป็นแหวน
ชรนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นอีกแหวนอีกวงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ ต้องรอติดตามกัน
ต่อไปนะคะแต่ว่าจะแต่งงานหรือไม่นะคะเราก็ยินดีจริง
โอเคหมดเลยสำหรับทั้งสองคู่ที่ผ่านมา
ด้วยนะแจ๊กกะลีนนะ
ก็ต้องยินดีกับคุณมงคุณหมากเข้าไปนะ